เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะ พาไปดูศึกมรดกเลือดในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
พี่น้องฆ่ากันเอง เมื่อมีน้องชายแท้ๆนะคะ ไม่พอใจพี่สาวชักปืน สิบเอ็ด มม ออกมาจ่อยิงพี่
จนตายคาที่แบบนี้เส้นปมชิงมรดกสวนทุเรียนของแม่สิบไร่นะคะ
ก่อนจะมีการหลบหนีไปหลังก่อเหตุน้องชายจนมุมแล้วก็กลับมาเข้ามอบตัว
ปูมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
นี่คือสภาพศพนางสาวจันทราวันบุญเสียรหรือเจี๊ยบวัยสี่สิบห้าปี
ถูกยิงตายคาสวนทุเรียนหมู่บ้านน้ำเผาตำบลท่าขึ้นอำเภอท่าสาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตำรวจสพท่าสารารุดไปชนสูตรพลิกศพพบเจี๊ยบถูกยิงด้วยปืนขนาด สิบเอ็ด มม.
เข้ากลางหน้าอกและชายโครงนอนตายจมกองเลือด
ใกล้ศพพบปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่สองปลอกพร้อมกระสุนอีกหนึ่งนัด
สยองตอนเที่ยงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม
คนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือนายภูวกรบุญเสียรวัยสามสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นน้องชายแท้ของเจี๊ยบ
หลังก่อเหตุขับรถเก่งสีขาวหลบหนีมุ่งเข้าตัวเมืองอย่างรวดเร็ว
ตำรวจจึงวิทยุสกัดจับทันที
พยานให้การก่อนเกิดเหตุนายสุชาติบุญเสียรผู้เป็นพ่อ
เจี๊ยบกับภูวกรลูกทั้งสองให้มาหาที่สวนทุเรียนแห่งนี้
เพื่อพูดคุยตกลงเรื่องการแบ่งมรดกที่ดินสวนทุเรียนสิบไร่

แต่ถ้าว่าการเจรจาเกิดตกลงกันไม่ได้มีปากเสียงกันอย่างรุนแรง
ห่วงนั้นนายภูวกรลูกแก่อารมณ์โมโหเกลียวกราดชักปืนสิบเอ็ดมมของพ่อ
กระหน่ำยิงใส่พี่สาวสองนัดล้มสุดตายต่อหน้าพ่อ
ที่ได้แต่ยืนตะลึงตาค้างก่อนวิ่งไปขึ้นรถขับหลบหนีไป

ภูวกรได้เข้ามอบตัวกับตำรวจสภ.ท่าศาลา
ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา

ที่ผ่านมาคุยกับพี่สาวเรื่องนี้หลายรอบแต่คุยกันไม่ลงตัว

ก็ไม่ลงตัวจนบันดาลโทษะก่อเหตุ ยืนคุยกัน
ยืนไหนนู่นยืนนี่ยืนข้างในข้างใน ยืนอยู่ข้างในอะทะเลาะข้างในก่อน ครับเดินทำถึงกับยิงครับ
พอยิงเสร็จแล้วพี่เราไปไหน ครับผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เลยครับ
พยานซึ่งเป็นญาติบอกตั้งแต่แม่ของทั้งคู่เสีย
ผู้ตายซึ่งเป็นพี่คนโตก็ดูแลน้อง
มีกันอยู่สามคนพี่น้องคนรองเป็นผู้หญิง
ส่วนผู้ก่อเหตุเป็นน้องสุดท้อง
ที่ผ่านมาทั้งคู่เป็นคนน่ารักอัธยาศัยดี
ไม่คิดว่าจะทะเลาะกันถึงขั้นนี้
ตำรวจแจ้งข้อหาภูวกรฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
เร่งสรุปสำนวนส่งฟ้องฝากขัง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำกลางความเห็นใจของชาวบ้าน
ที่เสียใจแทนคนเป็นพ่อที่ต้องมาเห็นลูกฆ่ากัน
สังเวยมรดกเลือดน้องฆ่าพี่อีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน